เอานี่ยังตื่นเต้นอยู่ไหมคะ ไม่ได้

คือตื่นเต้นอยู่

ก็ถึงเวลาแล้วครับ
ถึงเวลาแล้ว นานมากแล้ว

ตื่นเต้นมาตั้งแต่สามปีที่แล้วแล้วค่ะ

ก็จะเป็นทีมลาวไทยจีนอะไรอย่างนี้
ประเพณีที่ถูกต้องของเรานะคะ

สีในธีมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ก็เน้นสีขาว

ดูแบบเรียบง่ายอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
แล้วก็อยากให้ดูขาว

ตามแบบที่เขาชอบนะครับครับผม

เหมือนเล่าให้ฟัง มากกว่าอะไรอย่างเงี้ย เล่าให้ฟังครับ

ออกมาแบบที่ชอบเลยค่ะ ก็คือทาง planner เขาก็จัด

พยายามเล่าจริงมันเป็นความฝันตั้งแต่เราแบบ
โตเป็นวัยรุ่นขึ้นมาเราก็อยากเป็นแบบนี้

ก็แบบอยากได้แบบนี้ก็พยายามเล่าให้เขาฟัง
ว่าเราไม่ชอบแบบมีแบบมุกนะไม่ชอบอะไรอย่างนี้

ไม่คือพยายามแบบว่าพูดยากมากเพราะว่าสิ่งที่เราชอบมันอยู่ในหัวเรา
เขาก็แบบค่อยปั้นขึ้นมาตามแบบที่เราชอบอะไรอย่างนี้ค่ะ

คือแบบว่าพอวันแรกจนถึงวันนี้
แล้วก็ค่อยๆตบกลับมาที่เดิมอย่างเงี้ยค่ะ ครับ อืม
ชุดเจ้าสาวก็ชอบมาก
ที่เขาแบบคือคอยให้คำปรึกษา
ครับผมพูดถูก ๆนะครับ ก็คือเหมือนแบบ
คือเราก็เหมือนเหมือนเดิมอะค่ะคือแต่งงานตอนแรกก็ว่าเออก็มีสองสามชุดไปไปมาก็เริ่มบานปลายหลายๆชุดขึ้น
เริ่มออกแบบไปเรื่อยเพราะเราอยากใส่หลายแบบ แป๊บๆอยากใส่แบบนี้แป๊บๆอยากใส่มีคอ
ก็เลยคุยกันไปไปมาก็ ทำให้หมดเลยทั้งไปที่ลาวก็แบกชุดไปอีกอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็ชุดอัปเตอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่มีชุดนอนไหม

ผมว่าไม่รอดครับไม่รอดต้องร้องไห้แน่แหละสักสัก

ผมว่าวันนี้ก็น่าจะมีเรื่องของความเป็นเพื่อนที่มากันเยอะ
เพราะทั้งในวงการทั้งนอกวงการก็ คงจะ
มันคงจะต้องซึ้งอะแล้วก็อย่างตัวเราสองคน
เวลาเราอยู่ด้วยกันพูดกัน
เรื่องซึ้งมันก็ร้องไห้อยู่แล้วอะ
แล้วที่คนเยอะอีกผมว่าก็คงร้องไห้อีกอะ

ก็เพื่อนๆเราก็ เกือบพันไม่ถึง เพื่อนๆเราประมาณ

คือจริงไม่ได้เชิญเยอะมากค่ะเชิญเท่าที่ว่าเราสนิท
แล้วก็เรารู้สึกว่าเขามาแล้วเหมือนมีความสุข
อยากให้เป็นงานที่แบบทุกคนมาแบบมามีความสุข
ไม่ใช่แบบแค่มาถ่ายรูปแล้วอะไรอย่างนี้
อยากให้อยู่ด้วยกันจอยไปจนจบงานด้วยกันค่ะ
ที่ลาววันที่แปดครับผม ใช่ค่ะ แปด
ก็คือจบที่นี่แล้วก็เปิ้ลก็บินต่อไปที่ลาวต่อ
เพราะที่นั่นก็ยังเตรียมงานกันเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเหมือนกัน

จริงก็ถ้าเราสองคนจริงความสัมพันธ์มันก็เหมือนเดิมแหละ
เพราะว่าผมคบกับเขามาเนี่ยก็นานแล้ว
แล้วก็ช่วงที่ คบกันจริงจังจริงที่อยากแต่งงานเนี่ย
ก็ใช้เวลามานานแล้วเหมือนกันตั้งหลายปีแล้ว
ก็เลยรู้สึกว่าไม่ค่อยได้ปรับอะไรสักเท่าไหร่
และใช้ชีวิตเหมือนเดิมความคิดที่มีกับเขาความรู้สึกที่มีกับเขาก็เหมือนเดิม
เหมือนเดิมทุกอย่างก็ วันพรุ่งนี้ก็คงเหมือนเดิม

จริงเปิ้ลไม่ค่อยได้ปรับอะไรหรอกค่ะ
เพราะว่าเราคบมานานแล้วก็เหมือนเรายอมรับในสิ่งที่เราเป็นทั้งคู่อยู่แล้วอะค่ะ
แล้วถ้าจะมาอยู่บ้านเดียวกันอะไรอย่างนี้จริงก็มีดิวกันไว้หมดแล้วค่ะว่า

พี่ต้องดูงานบ้านส่วนไหนอะไรอย่างนี้
แล้วก็พี่ฟุ๊กต้องมีแม่บ้านให้เปิ้ลนะต้องอะไรอย่างเงี้ยเราดิวกันหมดแล้วค่ะ

ก็คุยกันอยู่นะตอนนี้ตอนแรกก็ตั้งใจว่าอยากจะมีเลย
ทุกคนบอกก็อยากให้มีเลยหมดแล้วก็ถามว่าเราอยากมีเลยไหมก็อยากมีเลยเหมือนกัน
อยากจะปล่อยไปตามธรรมชาติ แต่ว่าก็ไม่แบบไม่ได้ควบ
อะไรอย่างเงี้ยครับ วางแผนชีวิตคู่ยังไงบ้างครับนอกจากจะมีทายาทแล้วตัวเราจะทำอะไรเดินหน้าทำอะไร อืม พี่ก่อนนะฮันนีมูน
ฮันนีมูนเหรอ ฮันนีมูนยังไม่ได้จองไปไหนเลยครับ
ตรงก็อยากจะ ถ้ามีทริปอะไรดีที่เข้ามาก็อาจจะไป
แต่ไม่ได้ไม่ได้เทคมันว่าเราต้องมีฮานีมูลกันเพราะว่าที่ผ่านมาสิบปีแล้วก็ถือว่าเราเที่ยวกันหลายที่แล้วนะครับ
แต่ที่สำคัญคือแพลนต่อไปในชีวิตคืออยากจะมุ่งเรื่องงานให้มันดีขึ้นไปอีก
คือตอนนี้เราผ่านมาครึ่งชีวิตแล้วสามสิบปีแล้ว ก็อยากจะใช้ชีวิตที่ กำลังกำลังเขาเรียกว่าอะไร สร้างตัวขึ้นไปอีกเนี่ย
ในทางที่ ให้มันให้มันมั่นคงยิ่งขึ้นกับธุรกิจของเราเอง กับ งานในด้านวงการบันเทิงเหมือนกันอย่างเงี้ยครับ อืม ก็จ
เปิ้ลก็อยู่เมืองไทยมาแบบสิบปีแล้วก็มีก็จะน่าจะเป็นเรื่องของการแบบบินหาเวลากลับไปที่ลาวบ้างอะไรอย่างเงี้ย
บางทีเราแต่งงานที่นี่ละเราก็มีภาระที่นี่ เรื่องงานก็ต้องช่วยพี่ฟุกเต็มที่ทีเนี้ยทั้งเรื่องครอบครัวของพี่ฟุกด้วย คือเมื่อก่อนเรามีเวลาให้ครอบครัวเรา แต่ตอนนี้ก็ต้องมีเวลาให้ครอบครัวพี่ฟุกให้พ่อแม่เขาด้วย
เราก็เลยก็คุยกันกับพี่ฟุ๊กค่ะว่าปีนึงเราจะบินกลับวันไหนเดือนไหนอะไรอย่างเงี้ยจะ วางแผนเรื่องครอบครัวมากกว่าแล้วก็เรื่องของการทำจดทะเบียนสมรสอะไรพวกเนี้ย ให้มันเรียบร้อย ใช่ ครับ
แค่นั้นเอง อ่าอยู่

เพราะว่าค่อนข้างที่จะนาน

แต่ว่ามันยังไม่เสร็จอ่าฮะ ค่ะ

ที่ไทยแต่ว่าต้องทำเอกสารจากสถานทูต

เดี๋ยวพูดให้เดี๋ยวพูดให้ ผมผมเตรียมเอกสารเอง
คือ ก็ต้องจดทะเบียน

ก็จะต้องมีกงศูนย์ที่ไทย

มันก็เลยจะมีขบวนการในการแบบ
เอาเอกสารชุดเดิมไปผ่านที่ลาวมา

แต่ถ้าว่าจดทะเบียนก็จดที่ไทยได้ครับ

แต่ต้องให้เอกสารที่ลาวเรียบร้อยก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ครับใช่ครับ อย่างเมื่อวานแบบว่าผูกข้อไม้ข้อมือแล้วก็สวมแหวนกันเนี่ย คุณพ่อคุณแม่แต่ละฝ่ายฝากฝังอะไรกันบ้างคะ ครับอ๋อ ซึ่ง อะไร

คือคุณพ่อทั้งคุณพ่อของผม

ท่านพูดดีมากท่านพูดถึงเรื่อง

คุณพ่อผมก็จะบอกว่าเขามีแบบอย่างที่ดี

มันก็ ฝากฝังเรื่องเกี่ยวกับ

แล้วก็ การเขาเรียกอะไรอะ

เข้าใจกันแล้วก็ใช้ชีวิตคู่

ที่ผมรู้สึกว่าเขา

เป็นไง ร้องไห้ ก็

ไม่ค่อยได้เจอเพราะว่าด้วยที่เราอยู่ไทย

แบบสามสี่เดือนครั้งอะไรอย่างนี้ไม่ได้เจอ

เขาก็ยังคือเหมือนคิดถึงเราเสมอ

ฝากพี่ฟุ๊กเนี่ยค่ะส่วนมากเขาก็จะฝาก
นี่คือลูกรักของพ่อเปิ้ลเขารักมาก

ดูแลเปิ้ลมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย ครับ หมายถึงว่า ก็จริง
ก็สัญญามาตลอดนะ สัญญาว่า
ทำให้เวลาเรา
ทะเลาะกันเราจะไม่ไม่ปล่อยให้มันยืดเยื้อ จะพยายามแบบรีบรีบที่จะ

รุ่งขึ้นต่างคนก็ต้องต่างทำหน้าที่ของตัวเองให้ได้อย่างนี้ครับ
เอาเรื่องความรู้สึก
ความโกรธมามาใส่กับ

ให้เขาให้เรื่องมันบานปลายยืดเยอะออกไปอย่างเงี้ยครับ ของเปิ้ลก็สัญญากับเขาว่าจะคิดถึงครอบครัวให้มากขึ้น
ครอบครัวเรานะคะคือวันนี้เหมือนมันเป็นครอบครัวเราแล้วมันไม่ใช่แบบครอบครัวเธอครอบครัวฉัน
ก็คุยกับเขาว่าถ้างอนก็จะแบบคิดถึงส่วนรวมให้มากอะไรอย่างเงี้ยค่ะคิดถึงครอบครัวของเราเหมือนว่าเราจะกำลัง สร้างครอบครัวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พยายามก็บอกเขาว่าฉันจะคิดถึงส่วนรวมให้มากๆคิดถึงครอบครัวเราคิดถึงลูกของเราอะไรอย่างเงี้ย ค่ะแต่ ไม่ไม่ไม่บล็อกเนาะไม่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

วันพรุ่งนี้ฉันต้องทำอะไรฉันต้องมีความรับผิดชอบแบบไหน
แล้วก็วันพรุ่งนี้ฉันต้องวางแผนแบบยังไง
เขาก็ยังดูแลตัวเองได้ดีแล้วเขาก็ดูแลเราได้ดี
เราก็เลยรู้สึกว่าสิ่งที่เขาดูแลเรามันคือมันเหมือนเป็นหัวหน้าครอบครัวได้
แล้วก็เรารู้สึกประทับใจที่ว่าเออถ้าฉันเป็นภรรยาเขา
สักวันฉันคงโอเคฉันคงสบายอะไรอย่างเงี้ยสบาย แล้วก็ถ้ามีลูกลูกก็คงสบาย
ซึ่งเรารู้สึกว่ามันตั้งแต่วันนั้นที่เรารู้สึกตัดสินใจคบกับเขา
จนถึงวันนี้เขาก็ยังเหมือนเดิมมาตลอดยังเป็นคนเดิมของเขาอย่างนี้ค่ะ
แหวนเพชรก็ก็จริงตามไซส์ที่เปิ้ลชอบอะค่ะ

ใช่เพราะว่าจะใหญ่มากกว่านี้ก็มันจะเวอร์ไปจะเล็กมากกว่านี้มันก็ไม่เหมาะ

จริงๆเล็กได้นะเพราะนิ้วเธอเล็กนิดเดียวเอง ก็จะ
เป็นจริงเป็นแหวนที่ทางก็เลือกเยอะมากแล้วค่ะ
ก็ดูว่ายังไงประมาณเท่าไหร่ถึงจะโอเคอะไรอย่างนี้
แล้วก็ทางคุณพ่อพี่ฟุ๊กก็แบบเหมือนช่วยดูแลแบบเรื่องเรื่องแหวนอะไรอย่างนี้
เหมือนเป็นเป็นเพชรที่ของตระกูลพี่ฟุ๊กอะค่ะ
เขาก็เป็นเพชรมาให้เราดู
เราก็รู้สึกชอบชอบแบบเหมือนสวยอะไรอย่างนี้
คุณพ่อก็ให้ให้มา ครับ ให้พี่ฟุ๊กเอามาให้ ใช่
แต่พี่ฟุ๊กก็ต้องไปทำใหม่ทั้งหมดให้อยู่ดีค่ะ

ของคุณพ่อไปถามคุณพ่อดีกว่าครับ

เรื่อง ที่เป็นเรื่องเงินเรื่องทองอะไรอย่างนี้ อืม
คือผมก็รู้สึกว่าอยากให้พวกเรา
หรือว่าคนดูคนฟัง
โฟกัสในเรื่องราวของความรักของเรามากกว่า
ว่าเรามีความรักที่ดีกันยังไง
แล้วก็เรื่องเขาเรียกอะไรอะ
เรื่องเรื่องไหน ไม่ค่อยอะไร
จริงเพชรอันนี้มันเหมือนกับ

ขอแค่เป็น ไม่ใช่ มันยังไงก็ได้

พอคุณพ่อพี่ฟุ๊กบอกมาก็
เหมือนเขาอยากให้เป็นของขวัญ ครับ เราก็เลยโอเคดีเลย ผมรู้สึกว่า
เราใส่เพชร แบบเหมือนกับไปดูที่ร้าน

เขาบอกว่า ลูกเขาทุกคนต้องมีสมบัติของเขาติดตัวไปด้วย
อย่างพี่สะพ้ายของผม ก็เหมือนกันก็จะมีเพชรมีอะไรอย่างเงี้ย
ของครอบครัวที่เขา เก็บมาทั้งชีวิต
เขาก็ซื้อไว้อย่างเงี้ยเขาก็จะบอกเอาตัวเนี้ยไปทำแหวนเพชร
แล้วก็ให้กับคนที่ลูกรัก ก็เคสนี้ก็เหมือนกัน
ก็ผมจะแต่งเป็นคนสุดท้ายของบ้านแล้วนะฮะ
เพราะฉะนั้นคุณพ่อเขาก็บอกว่าต้องเอาไม่เอาไม่ได้นะอืม
แล้วก็ผมก็รู้สึกดีกับคุณพ่อมากที่เขาใส่ใจรายละเอียดอะไรพวกนี้

รู้จักกันและไม่รู้จักก็จะคอมเมนต์หรือส่งข้อความมาเยอะมาก
ว่าแบบสักทีอะไรอย่างเงี้ยเราก็โอเคดีใจที่เขาติดตาม
บางคนบอกติดตามตั้งแต่ไฮไฟ บางคนแบบติดตามมาเรื่อย
หลายปีตั้งแต่นู่นตั้งแต่นี่เรารู้สึกแบบเออดีจังเลย
เขาก็ลุ้นไปกับเราอะไรอย่างนี้ว่าเมื่อไหร่จะได้แต่งสักที
หรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็แสดงความยินดีอะไรอย่างเงี้ย
ต่อจากนี้เขาก็จะเหมือนอวยพรเปิ้ลกับพี่ฟุ๊กมากกว่า
ใช่ ว่าเหมือนต่อจากเนี้ยเหมือนนับหนึ่งใหม่แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยอืม
อยากจะขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้เราสองคน
เราก็คิดว่าความรักของเราเนี่ยมันเหมือนกับมันไม่ใช่แค่
โฟกัสกันสองคนแล้วมันมีกำลังใจจากคนรอบข้าง
ทั้งคนในครอบครัวของเราเองแล้วก็เนี่ยพี่สื่อมวลชน
รวมถึง คนดูคนฟังแฟนละคร แฟนของแอปเปิ้ลด้วย
ก็ ลุ้นกับความรักของเราอยู่ว่าจะแต่งเมื่อไหร่ ใช่
แต่งเขาแสดงความยินดีมาเราก็รู้สึกรู้สึกได้ถึงกำลังใจนั้นนะครับ
ก็ขอบคุณมากๆ อะ ว่าวลาวแท้ ขอบใจขอบใจเขา
ใจ ก็ขอบใจที่ที่จริงขอบคุณทั้งแฟนคลับคนไทย
แล้วก็ขอบใจทั้งแฟนคลับคนลาวที่แบบว่าติดตามตลอดแล้วก็รุ่นตลอด
ช่วงแรกๆอ่าที่คบกันคนลาวก็แบบ เอ๊ะถืกเขยละ
เคยท้ายตัวบอกทูเคยท้ายละบอก

แล้วว่าโอเค คนไทยก็บ่ได้ตั๋ว ผู้เว้า แม่น

ก็ส่งข้อความมาแบบว่าดี
นำบ่ต้องห่วงก็ขอบใจหลาย ๆ ที่ว่าติดตาม
อ่ะพุกยืนตรงขันบ้างผมกับน้ำนี้ก่อนนะ
ยกเลยค่ะ โอเค ตอนนี้เอาไปทางซ้ายหรือขวาเพราะเดี๋ยวจะไม่เห็นชุดทั้งหมด อ่าอย่างนั้นก็ได้ค่ะ ไปเลย อะพวกยืนตรงหัน

ช้าๆนะ เดี๋ยวนะ พุกลืมตาหน่อยนะ

หอม เออกลับมา

จ้า สดชื่นไหมสดชื่นไหม